ยกล่าสุดไฟล์ล่าสุดที่ชกกันเนี่ยยกแรกเท่านั้นเองนะครับที่สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้
เอาไปดูภาพกันหน่อยนะแล้วก็รวมไปถึง ดู อ่า
อันนี้เราไปวิเคราะห์เลยดีกว่า เราวิเคราะห์กันเลยว่าตอนนี้ผู้ชกศรีสะเกษที่เสี่ยหุยบอกว่ามันหายากมากนะครับ
แล้วจะทำยังไงเวลาเหลือเท่านี้แล้วใครอยากจะมาชกศรีสะเกดบ้าง
เรามาดูกันเลยดีกว่าเริ่มต้นนะครับห้าอันดับแรกเนี่ยที่มีสิทธิ์จะชิงแชมป์โลกมากสุดเนี่ยนะครับ
หมายถึงว่าตัวนักมวยนะอยู่ อันดับแรกเนี่ยเขาอยากชิงอยู่แล้วครับ
คือผ่านงานยากมาแล้วเนี่ยก็รอให้มันถึงเวลาในการเจอกันไฟล์บังคับครั้งต่อไป
ค่อยชิงอีกรอบหนึ่ง คือสมมุตินะนะถ้าถ้าไปแพ้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหยุ่งเลยนะ
เรียกมาชิงที่ไทยแล้วเราแพ้เสียหายนะมันมี โอกาสที่ต้องยืดเยื้อกว่า ใช่
ที่อเมริกาเขารอจัดอยู่แล้วนะครับสามร้อยหกสิบโปรโมชั่นรอจัดอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไร
ดังนั้นคิวการชกเราต้องดูจากบทวิเคราะห์ตรงนี้ว่าในรอบเดือนสองเดือนคือช่วงเดือนนี้กับเดือนหน้า
การได้คู่ชกต้องเสร็จสมบูรณ์เราลองมาดูครับว่าอันดับหนึ่งถึงสิบห้าล่าสุดเป็นแบบนี้ หนึ่งถึงห้า บนหน้าจอคุณชนะ
คู่นี้ต้องเจอกันมีความเป็นไปได้ตามตามข่าวในต่างประเทศดังนั้นหนึ่งกับสามไม่เจอเรา อืม
โรมันกอนซาเลส นี่ก็ตัดไปเลยนี่เผลอจะไม่ขึ้นชกแล้ว
โอ้โหตอนนี้เขายังหาคู่ชกที่จะกลับมาทำฟอร์มไม่ได้เลย นะครับดังนั้นก็ตัดไปเหลือสี่กับห้าครับ
ก็ดูแล้วก็มีโอกาสแต่ว่าน่าจะน้อยอยู่
ใช่เขาก็เป็นอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นไม่เคยเห็นฟอร์มผมว่าอย่าเสี่ยงเอามา
ส่วนคนนี้หมายเลขห้าญี่ปุ่น
ชกรุ่นร้อยสิบแปดปอนด์ก็คืออุ่นเครื่องมากกว่าเราเวทนึงอะ
จริงจะกลับมาชกศรีสะเกดก็ได้แต่ว่าเขาชกวันที่สิบหกสิงหาคม
ถ้าชกเสร็จปุ๊บสมมุติกรณีชนะแบบไม่ช้ำชกกับศรีสะเกดหกตุลา

ร้อยสิบแปดลดให้เหลือร้อยสิบห้ามันก็ยากอยู่นะ
ก็ได้น้ำหนักแค่นี้เพราะว่าล่าสุดศรีสะเกดก็ชกร้อยยี่สิบปอนด์
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าจะมาหรือเปล่าเท่านั้นเอง
เดาใจกันเอาว่าใช่หรือเปล่านะครับ
ดูอันดับต่อไปอันดับที่หกถึงสิบ อ่าหกถึงสิบ

ใช่เพราะว่าชกเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเขาบอกว่าเจ็บตัวค่อนข้างหนักนะ
ข้างหน้าถ้าต่อยกับศรีสะเกดถ้าต่อยกับคนนี้ศรีสะเกดจะได้ค่าตัวเยอะมากผมบอกเขานี่เอง
แล้วก็อันดับเจ็ดนะครับอันดับแปดที่เห็นหน้าจออันดับเก้านะครับ
แล้วก็อันดับสิบที่เห็นเนี่ย สี่คนเนี่ยโปรแกรมชกล่าสุดเนี่ย
ชกในเดือนพฤษภาคนหนึ่งแล้วก็มิถุนาอีกสามคนมีแววเป็นไปได้
แต่วิเคราะห์สั้นแบบนี้นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ผมดูสถิติมาแล้ว
อย่าเพิ่งเอามานะครับ คือเอามาได้แต่ว่า น่ากลัวน่ากลัวนะ
ผมว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าเรื่องของศรีสะเกดวันนี้มันจะส่งผลหรือเปล่า
ถ้าไม่ส่งผลไม่เป็นไร ไปดู สิบเอ็ดถึงสิบห้า บ้าง สิบเอ็ดถึงสิบ
อยากจะให้เน้นไปที่จอห์นเรียลคาซิเมโร่นะครับ
ก่อนที่จะสละแชมป์ขึ้นมาชกในรุ่นเดียวกับศรีสะเกด
หวังเหมือนกันไม่ได้ชิงแชมป์โลกเพราะว่าแพ้คะแนนโจนัสซุนตานเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ขึ้นชกอีกเลยนะครับก็มีโอกาสแต่ก็ไม่น่าจะมาเพราะว่าเรือเวทีไปนาน

คือถ้ามาขายได้เพราะคนไทยรู้จักเราก็มองง่ายธุรกิจไปด้วยนะครับ
ส่วนที่เหลือ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย สิบสอง สิบสาม เนี่ยขนาดหน้ารูปในเว็บไซต์ผมยังไม่เห็นเลย
ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเอามานะครับไม่รู้ว่าจะดีไม่ดียังไงก็ตามแต่ว่าสิบสี่ สิบห้าเนี่ยอดีตแชมป์โลกนะครับ
เบอร์สิบสี่เนี่ยหลุยคอนเซซิโอนอันนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีช่วงหลังก็ล่าสุดแพ้บ้างชนะบ้าง สามสี่ ไฟต์เนี่ยไม่ค่อยดี

ฟิลิปปินส์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ศรีสะเกษอาจจะเล็งมา
แต่เราเน้นย้ำนะครับว่าเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ยประกาศอันดับใหม่อีกแล้ว ถ้าอันดับเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันใหม่อีก อืม อะ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมลุ้นนักสู้ชาวไทยนะอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับ
ครูตองชนนพัฒน์วิรัชชัย จะขึ้นชกขึ้นสู้ไฟล์สำคัญในการชิงแชมป์โลกนะครับ
แล้วก็ร่วมเชียร์เพชรฆาตหน้าเปื้อนยิ้มอย่างพงศิริมิตรสาธิตนะครับ
กับการขึ้นมาสู้บนสังเวียนอีกครั้งก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งด้วยของทางฉมวกทองไฟเตอร์เมืองไทยที่จะชกครั้งแรก
ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องราววันแชมเป็นชิปก็คงจะประมวลทุกวันนะครับ